ที่บอกค่ะด้วยแรงสั่นสะเทือนก็ไม่ได้สร้างความเสียหาย

บริเวณรอบเนี่ยก็บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในจุดใกล้เคียง
ก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

อะไรวะ

คือถ้าอยู่มีเสียงดังแบบนี้แถวบ้าน

นี่ก็ตกใจไม่น้อยนะคุณนัทพงศ์

ดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดนึกว่าแผ่นดินไหว

มันเหมือนมีความสั่นอะมันสัม

ต้องรีบอุ้มหลานไปเลยค่ะคุณป้าท่านนี้

คือแล้วคนแถวนั้นเนี่ยก็อาการเดียวกันค่ะ

ได้รับความเสียหายมาเปิดเผยนะคะ
เขาบอกว่าบ้านอยู่ที่ซอยเล็กสกุล
ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไม่ถึงหนึ่งกิโลก็ได้รับความเสียหาย
ผู้หญิงในกล้องวงจรปิดก็คือแม่

ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยค่ะ
กำลังกินจะกินกาแฟชงกาแฟมาแล้ว ก็พาหลานมานั่งดูทีวีหน้าทีวี แล้วคนนี้มันระเบิดระเบิดทีแรกอะก็คิดว่าเป็นหม้อแปลง ก็ยังเอ๊ะก็เดินไปดูแค่หน้าบ้าน แล้วพออีกทีนึงมันก็ดังแบบดังมากก็คิดว่าแท้งหลังบ้านนะเพราะว่าบ้านอะมีแท้งน้ำอยู่ติดกับกับตัวบ้านก็คิดว่าแท้งแท้งน้ำ

หลังที่ได้รับความกระทบกระเทือนจากแรงระเบิดด้วยเหมือนกันเห็นไหมคะ

เพราะว่าเสียงมันดังมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ